ติดตามคดีใหญ่องค์กรเถื่อนองค์กรอาชญากรรมล่าเด็กช่าง
กลายเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตนะครับ
ก็สืบเนื่องมาจากกรณีครูเจี๊ยบแล้วก็น้องหยอดเด็กอุเทน

เมื่อวานตำรวจบุกเข้าไปควบคุมตัวขบวนการที่อยู่ในคดีนี้

ช่วงเช้าตั้งแต่เช้าที่ผ่านมานะฮะเอาวันนี้เลยนะ

และสอบปากคำทั้งวันทั้งคืนจนกระทั่งฝากขังไว้ที่เนี่ย
สนทุ่งมหาเมฆกับสนปทุมวันสองที่นะครับ
ก็ต้องมาดูว่าแปดคนนี้ทำหน้าที่อะไร
ในคดีฆ่าครูเจี๊ยบและน้องหยอดบ้าง

เปิดเผยความคืบหน้าคดีให้ทีมข่าวของเราได้ทราบ
คือเพิ่งไปคุยกับภูมิกับเมื่อช่วงก่อนเที่ยงนี้เองนะครับ
บอกวันนี้จะดำเนินการสอบสวนตัวผู้ต้องหาทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง
คนแรกก็คือนายวุฒิพงศ์ผลคำอายุ ยี่สิบห้า ปี
นายสรรปกรณ์พันนานนทศักดิ์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
นายสหัสสวัสดิ์พักดีนอกอายุ ยี่สิบสาม ปี
นายจีรายุทธ์สุวรรณสุขอายุยี่สิบสามปี
และนายธนากรพันทองคำอายุ ยี่สิบสอง ปี นายอภิเดชนาคประกอบอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ในกลุ่ม หก คนนี้นะฮะความผิด
ฐานซ่องโจรคือร่วมกันสมคบตั้งแต่ ห้า คนกระทำความผิดอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ทั้ง หก คนเนี่ยยังไม่มีหมายจับก็ควบคุมตัวเอาไว้
ส่วนอีกสองคนมีหมายจับเรียบร้อยแล้ว
ก็คือนายวรงชัยกันศรีหรือว่านนอายุยี่สิบปี
คนนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญากรุงเทพใต้

แต่ถามว่าทำหน้าที่อะไรตำรวจต้องสอบปากคำเข้มต่อนะ

สรุปเขาสาภาพบอกทำหน้าที่วางแผน
วางแผน ใช่ไหม คือ ในกลุ่มของผู้ก่อเหตุเนี่ย
จะมีคนวางแผนอยู่หลายคนเป็นผู้ช่วยกัน
อยู่นะหมายถึงนายนนท์เนี่ยนะฮะแม้ว่าตำรวจจะรู้แล้วว่าเป็นคนวางแผนนะครับส่วนอีกคนนึงนะฮะก็เป็นผู้ช่วยวางแผน
และเป็นเหรันยิกรวบรวมเงินเพื่อใช้ในคดียิงครูเจี๊ยบและน้องหยอด

เพื่อใช้ในการก่อการกับเหตุการณ์นี้นะครับ
และก็ยังมีหมายจับอีกหมายด้วย
คนคนนี้ก็คือนายพฤติพลราชยานหรือว่าเอยอายุ ยี่สิบสอง ปี
ถูกควบคุมตัวไว้ที่สนปทุมวัน
คนนี้แยกไปสอบนะแยกควบคุมนะครับ

เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์พามือปืนไปยิง

ในคดีเก่าไม่ใช่คดีครูเจี๊ยบ
พามือปืนไปยิงนักศึกษาอุเทรนถวายเสียชีวิต
หน้าจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเมื่อวันที่สิบสี่มกราคมหกหก
เหตุเก่าหมายจับเก่านะ
หมายจับร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรอง
พยายามฆ่าและร่วมกันยิงปืน

ในคดียิงครูเจี๊ยบทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยวางแผน

ว่าจะสอบปากคำแล้วเสร็จภายในวันนี้
ก่อนจะคุมตัวไปยื่นคำร้องฝากขังผลัดแรกในวันพรุ่งนี้ครับ

เป็นผู้ก่อเหตุสำคัญก็คือนายวิน
ซึ่งรู้แล้วว่าเป็นมือยิงครูเจี๊ยบและน้องหยอด
กับนายเลาะซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์

ขณะนี้ชุดสืบสวนอยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มตัวนะครับ
ค่ะ ยังยังไม่ได้ครับ ส่วน ดี เอ็น เอ นี่คือต้องตรวจจาก ต้องต้องรอตรวจกับพทครับต้องต้องต้องเก็บจากตัวบุคคลแต่ละบุคคล
แล้วก็ไปส่งตรวจเปรียบเทียบครับผม
ตอนต่อจากนี้ก็คือรอชุดสืบสวนที่
ไปติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหานะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ต้องมาเข้าสู่กระบวนการ
ตรวจพิสูจน์ สิ่งที่เราได้มาจากการไป ตรวจค้นตรวจยึดว่า
อะไรยังไงครับเราเราต้องรวบรวมอีกทีหนึ่งวันนี้ยังไม่มีการ

ที่เราพูดว่าคดียิงครูเจี๊ยบคือเราเรียกเป็นชื่อคดีนะ
แต่เราไม่ได้หมายถึงคนที่จับได้ก่อนหน้านี้คือมือปืน
ในการก่อเหตุยิง มือปืนยังจับไม่ได้เลย
ค่ะทีนี้คุณผู้ชมคะคือตำรวจเขาก็ต้องมีการตรวจสอบแหละ
เพราะพอยิ่งสาวยิ่งรู้เบื้องลึกเบื้องหลังยิ่งรู้รายละเอียด

คุณผู้ชมอยากรู้ไหมองค์กรอาธิกรรมที่ตำรวจเนี่ยพูดเนี่ย
เขาดูจากอะไร ถอดรหัสออกมาเป็นยังไง
แล้วพอยิ่งฟังมันก็ยิ่งน่ากลัวคือเป็นกลุ่มเป็นแก๊งที่ใหญ่
มีคนคอยซัพพอร์ตทั้งเรื่องเงินมีการถอดแผนประทุศกรรม

เหตุการณ์นี้ค่ะจากที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นเนี่ย

เขาเช่าเดือนละหมื่นนะอยู่ตรงซอยวงสว่างสิบเก้า
แล้วก็เอารูปของนายสัตวรรษอายุ๒๒

เหมือนกับจะให้เกิดความฮึกเหิม ใช่ฮะ
ว่าเนี่ยฮึกเหิมให้เราไปแก้แค้น
เหมือนคนในกลุ่มเราเนี่ยตายนะ ตายนะเราต้องไปแก้แค้นให้คนนี้ อืม
แล้วในกลุ่มมีสมาชิกอยู่แปดสิบสี่คน
เขาหาหาตังค์จริงจังเลยนะเอามาไว้เป็นกองทุนกองทุนนี้เอาเพื่อ
อะไรอะจัดหาอุปกรณ์เอาไว้ในการก่อเหตุพวกปืนพวกมีดอะไร
ต่างๆบางส่วนกองทุนตรงนี้จะเอาเงินจากกองทุนไป
ประกันตัวพวกเดียวกันเวลาโดนจับด้วยแล้วเอาเงินกองทุนเนี่ย
จ้างทนายความสู้คดีคุณผู้ชมคิดดูแล้วกัน
เขาพัฒนารูปแบบการก่อเหตุ พอเหตุการณ์นี้โดนจับกุมได้
ไปประกันตัวออกมาเขาต้องพัฒนาว่าครั้งต่อไป
ถ้าพวกเราก่อเหตุต้องทำไม่ให้ถูกจับกลุ่มตัวได้
แล้วสมาชิกในกลุ่มในแก๊งจะมาบอกว่าเป็นเด็กเทคโนเทคนิคอย่างเดียว
ก็ไม่ใช่เพราะว่าบางคนไม่ได้เรียนหนังสือแล้ว
แล้วคนที่เรียนอยู่ก็ไม่ใช่สถาบันเดียวกัน
แปลว่าเขารวมกลุ่มนักศึกษาจากสถาบันต่างนะ
แต่นี่ทางด้านของผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนของบชนเนี่ย
เขาบอกว่าของคดีเด็กช่างที่ยิงครูเจี๊ยบกับน้องหยอดนะ
คือส่วนใหญ่นะผู้ก่อเหตุไม่ใช่นักศึกษา
หรือเป็นนักศึกษาที่ถูกให้ออกแล้ว
สถานะเราเรียกพวกนี้ว่าผี
คุณผู้ชมอันนี้ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนบชนเรียกแบบนี้เลยว่าผี
ซึ่งการให้ผีมาควบคุมก็จะเกิดการผิดเพี้ยนแบบนี้แหละ
ฟังอ่านข่าวนี้ไปแล้วก็ถอนหายใจ
อย่างกรณีเมื่อกี้ที่คุณบุ๊คเล่าให้ฟัง

อันนั้นที่เขาโดนถูกจับทำหน้าที่อะไรนะ
เป็นเหลันยิกใช่ไหมเรื่องเกี่ยวกับเงินในคดียิงในเจมส์
นักศึกษาอุเทรนถวายเสียชีวิตหน้าคณะเพศศาสตร์จุฬาตั้งแต่ต้นปีนะคะ
แล้วก็บอกว่าในเอยทำหน้าที่ขี่มอเตอร์ไซค์ให้กับมือยิง
ทีนี้คุณผู้ชมไอ้การวางแผนที่มันเป็นขั้นตอน
ก่อนก่อเหตุขณะก่อเหตุหลังก่อเหตุเนี่ย
เขาใช้ภาษณะในการก่อเหตุหลายคันนะ
รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์
อย่างเคสของน้องหยอดกับครูเจี๊ยบเนี่ย
ก่อนที่จะก่อเหตุเนี่ยระหว่างวันที่แปดถึงสิบพฤศจิกากลุ่มนี้นะ
เขาจะไปขโมยป้ายทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์มาก่อน
จากพื้นที่เนี่ยสอนอดินแดงบ้างสอนอประชาชื่นบ้าง

อีกคนนึงมีหน้าที่หน้าที่ทำอะไรอะ
ขับรถแวนคันเขียวนั่นน่ะไปจอดที่สถานีรถไฟบางซ่อน
เพราะว่ารถคันเขียวคันนี้จะใช้เป็นรถในการขนมอเตอร์ไซค์ก็
เขาเตรียมเลยเอามอเตอร์ไซค์ยกขึ้นใส่รถแวนนี้
แล้วก็ขับออกมาช่วงตีสองของวันที่เก้า
ที่วงสว่างซอยสิบเก้าคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม
หลังจากนั้นไปเจอรถแวนคันเขียวถูกทิ้งเอาไว้ริมคลอง
ในอำเภอไซน้อยที่นนทบุรี
หลังจากนั้นค่ะสิบเอ็ดพฤศจิกาในล้อก็ขี่มอเตอร์ไซค์สีแดง

แล้วก็มีการเปลี่ยนสีรถด้วยตบตาเจ้าหน้าที่ไง
มีหลักฐานแชทอีกว่าอ้าวจากการก่อเหตุเนี่ยนะ
พอพอหลังจากก่อเหตุเสร็จก็มีการส่งข้อความมา
บอกว่าขอแสดงความยินดีกับน้องช่างกลเก้า
ที่พาน้องช่างกลเก้าหนึ่งไปก่อเหตุอย่างสมศักดิ์ศรีช่างกลปฐุมวัน
ไปเกิดอย่างสมศักดิ์ศรีนะไปเกิดคืออะไร
พวกแผนประทุศกรรมต่างและถอดรหัส
ที่เรียกว่าเป็นองค์กรอาธิกรรม
ตำรวจนครบาลเนี่ยอธิบายไว้แบบนี้นะฮะ ค่ะ
มันเป็นเหมือนโลกสมมุติ
สมมุติของบุคคลกลุ่มนี้เด็กกลุ่มนี้
ว่าสิ่งที่เขาทำมันจะทำให้ได้รับการยอมรับ

เพื่อให้ทุกท่านเห็นว่าทำไมเราถึงพูดว่าองค์กรอาชญากรรม
เพราะว่าถ้าเป็นในลักษณะนักเรียนทะเลาะกันหรือนักเรียนตีกันเนี่ยจะไม่

แล้วก็จากคนที่ ทำงานแล้ว
แล้วก็มีเงินที่เรียกว่าเงินสีเทาเข้ามาเยียวยา

ก็คือกลุ่มนี้ที่เรียกว่าเป็นองค์กรอาธิกรรมเนี่ย
คือมีผู้นำมีการสั่งการทำเป็นขบวนการ

ถามว่าจุดประสงค์ขององค์กรอาธิกรรมกลุ่มนี้
ถึงขั้นขนาดฆ่าล่าหัวเก็บแต้มหรือเปล่า
ทางตำรวจบอกว่าอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้น
แต่กลัวว่าในอนาคตจะเป็นแบบนั้น
แล้วพวกนี้สร้างโลกสมมุติขึ้นมาโลกเสมือนขึ้นมา
ยกย่องฮีโร่ขององค์กรสถาปนาผู้นำองค์กร
สมาชิกตอนนี้เท่าที่ตรวจนะแปดสิบสี่คนแล้ว

นี่ฮะเราก็เลยถอดรหัสองค์กรอาธิกรรม
ล่าเด็กช่างให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับ
แต่ทีนี้อย่างที่บอกไปว่าทำเป็นขบวนการมีแผนงานที่ซับซ้อน
คุณเรื่องของการที่เอารถจักรยานยนต์ไปก่อเหตุ
เพื่อยิงน้องหยอดและครูเจี๊ยบตอนแรกเป็นรถสีแดง
ตอนหลังไปเปลี่ยนรถเป็นสีน้ำเงิน

ตอนนี้ตำรวจเจอจุดพ่นสีรถแล้วนะ จุดพ่นสีรถแล้วนะฮะย่านบางไทรพระนครศรีอยุธยา คือเป็นจุดที่เอาไปตบตา เพราะตำรวจไปเจอนี่ สีอะไรเหล่านี้คุณ จุดพ่นสีตรงนี้นะฮะอยู่ที่ตำบล ขอดูอืม
โคกช้างอำเภอบางไซนะครับก็ไปเห็นสีที่มันเปื้อนอยู่ที่พงหญ้า

โดยละเอียดเป็นป่ามีย่ารกร้างแต่มีบริเวณย่าที่มันหักกิ่งเอาไว้
ถูกหักกิ่งมีร่องรอยสีทั้งแดงทั้งน้ำเงิน

ตอนนี้ประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าเก็บพยาหลักฐานที่พบ
เพื่อเป็นพยาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ในการดำเนินคดีต่อไป
คุณคิดดูว่ามีคลิปด้วยนะวงจรปิดที่เห็นรถจักรยานยนต์คันนี้
ซึ่งขับมาเปลี่ยนสีในย่านอายุทยาคุณคิดดู

แต่ขับมาพ่นสีเปลี่ยนสีกันที่นี่
ตบตาเจ้าหน้าที่และเนี่ยเห็นไหม
คนที่ขี่รถจักรยานยนต์กับคนซ้อนเปลี่ยนชุดด้วยนะ

แล้วชาวบ้านบอกว่าจริงถ้ามอเตอร์ไซค์แถวนี้
มักจะไม่แต่งกายมิดชิดขนาดนี้
สวมหมวกกันน็อกมิดชิดใส่เสื้อผ้ามิดชิด

นี่คือภาพล่าสุดที่ตำรวจได้มานะครับ
แล้วก็เป็นจุดที่พบว่ามีการเปลี่ยนสีรถจักรยานยนต
อยู่ที่ตำบลโคกช้างอำเภอบางไซที่อายุทยานะ

นี่ก็เป็นความคืบหน้าของคดีนี้นะครับ

ทางตำรวจสืบสวนของนครบานเรียกกลุ่มนี้ว่าผีฮะ
ผีก็คือไม่ใช่เด็กที่กำลังเรียนอยู่นะ